จะมาคุมประกันก็ว่าอีกที
นะเพราะฉะนั้นสร้างความรำคาญให้กับคนอื่น

เจ้าที่เขามีด่านอยู่แล้วต้องตั้งด่าน

พวกผมต้องขอโทษสังคมด้วยครับที่พวกผมทำไปแบบนี้ครับ
เพราะว่าผมรู้เท่าไม่ถึงการด้วยครับ
แล้วอยากจะบอกคนอื่นว่าอย่าไปทำแบบพวกผมครับ
แม่ดอกลำดวนจะไม่หวนกลับคืนว่าเราจะรักกันในวันว่าไม่อาจลืมที่เป็นฐานไฟ

การจราจรนะครับ นี่คือลงโทษบทหนักนะครับ ปรับไม่เกิน ห้าพัน บาทนะครับ
อายุสิบห้าปีขึ้นไปเนี่ยเปรียบเทียบปรับได้
แต่ต้องพ่อแม่ยินยอมนะพ่อแม่อยู่อยู่ด้วยนะครับ
ว่าชั้นสอบสวนจะรับหรือไม่รับนะครับถ้าไม่รับก็ส่งดำเนินคดีขึ้นสู่ศาล นะครับ
ส่วนสิบสี่ปี นะครับ สิบสี่ปี เอ่อ อาจจะ อาจจะเดี๋ยวดูดูว่าพฤติกรรมเป็นยังไง ส่งส่งประหารชีวิต
อาจจะพฤติกรรมที่เสี่ยงไหม ถ้าเสี่ยงก็ ให้พมรับ นะครับไปดำเนินการ
๖ตืดออกเมาซีรฟ

มันเกิดขึ้นมาแล้วก็ต้องรับความผิดตามกฎหมายเหมือนกันอยากให้การร่วมรวดสังคมไม่ต้อง
น้องอยู่ด้านใบไฟนะครับมันอาจจะไม่เจอเหตุการณ์ตายนะครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป